คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยปัญหาโลกแตก
เพื่อนบ้านจอดรถขวางหน้าบ้านเราค่ะ

แล้วท่านมีลูกป่วยอยู่ด้วยจะรีบอุ้มลูกเข้าบ้าน

คันที่สองคันนี้เป็นของเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านอยู่หลังสุดท้ายเลยอ่าเข้าบ้านไม่ได้
ลูกไม่สบายนอนอยู่ในรถ

ต้องอุ้มรถต้องอุ้มลูกเข้าบ้าน

เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เปิดรถให้ดูเลยว่า
ลูกนอนป่วยอยู่ห่มผ้าห่มอยู่
แต่เข้าบ้านไม่ได้ถอยไม่ได้รถจอดขวางอยู่
คุณผู้ชมไม่รู้ทำยังไงดี อ๋อบ้านพี่ก็อยู่ในซ้ายสุด

วันที่ เจ็ด พฤษภาคมครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอหัดใหญ่สงขลา

ขับรถกลับจากการพาลูกไปหาหมอครับ
บ้านเธออยู่หลังในสุดนั่นที่พี่เบิร์ตบอก

ไปถึงมันมีทั้งเก่งทั้งกระบะจอดขวางทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย อืม

ตอนที่ซื้อบ้านก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาแบบนี้ครับ
เพราะบ้านของเธออยู่เป็นหลังสุดท้ายของซอย
แล้วก็มีบ้านร้างอยู่ข้าง

และรถเพื่อนของเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคัน
ก็สองคันจอดซ้ายขวาเลยปิดอยู่แบบนั้น

ต้องการให้เป็นอุทาหรณ์เตือนเพื่อนบ้านทุกคน
ให้เห็นอกเห็นใจกัน

คือตัวพี่ยาชิตาก็ไม่นึกว่าจะมีรถมาจอดไงคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายก็มีรถเพื่อนของเพื่อนบ้านมาจอดขวาง
แล้วเธอก็บอกอยากให้ทุกคนคำนึงถึง
ความเดือดร้อนที่อาจจะไปก่อกับบ้านคนอื่นครับ ครับ
ชาวบ้านรายอื่นก็บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย
มีรถข้างนอกมาจอดประจำเลย
ส่วนใหญ่ก็จะมาเขียนเบอร์โทรติดไว้
แล้วมักจะมาจอดในฝั่งเดียวกัน
ต่างคนก็จอดจนทำให้รถคันอื่นไม่สามารถผ่านเข้าออกได้

คือถ้าจอดฝั่งเดียวยังพอได้ไง
แต่พอจอดสองฝั่งแบบนี้ก็ลำบากแล้วครับ